ส่วนที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะมีหนุ่มคนหนึ่งขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้วก็ได้รับฉายาจากชาวบ้านว่ามนุษย์เขียวนะคะ
น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้
และให้บริการรับส่งผู้ที่พิการแล้วก็ผู้สูงอายุฟรีด้วยค่ะ
บริเวณวินรถจักรยานยนต์รับจ้างสะพานลอยด่านช่าง
หรือว่าตลาดกิติพรตลาดตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครมีคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์

ได้สร้างสีสันและความฮือหาให้กับคนที่สัญจรผ่านไปมา
และผู้ที่ใช้บริการเป็นอย่างมากนะคะ
พบว่ามนุษย์เขียวคนดังกล่าวนั่นก็คือนายสินแสงเพ็ง
อายุ ห้าสิบสอง ปี ชาวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
นายสินบอกว่าทุกวันจะแต่งกายเป็นเอกลักษณ์
โดยจะเน้นสีเขียวทั้งหมดตั้งแต่รถจักรยานยนต์คู่กาย
เครื่องแต่งกายทุกอย่างจะเป็นสีเขียว
ไม่ใช่เพียงแต่การแต่งกายเท่านั้นนะคะ
ที่พักอาศัยของหนุ่มคนนี้ก็เลือกหอพักสีเขียวอย่างนี้ค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้ก็เน้นสีเขียวทั้งหมด
รถเก๋งอีกคันก็เป็นสีเขียว
แต่ว่าในช่วงของการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็จะแต่งกายสีดำบ้างในบางวัน
หากวันใดแต่งกายสีเขียวก็จะติดริบบิ้นสีดำไว้อะไรเสมอ
โดยสีเขียวเป็นสีที่ชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก
จากนั้นได้นำตำราว่าด้วยเรื่องของสีที่นำติดตัวไว้ตลอด
มาแสดงให้กับนักข่าวดูด้วยนะคะ
พร้อมบอกว่าตัวเองเกิดวันเสาร์สีเขียวเป็นสีแห่งความสำเร็จ
จึงใช้สีเขียวเป็นสีนำทางในการทำมาหากินมาโดยตลอด
ตั้งแต่ได้มาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างประมาณห้าปี
ก็ทำให้ชีวิตรุ่งเรืองในทุกด้าน
ส่วนภรรยาคู่ชีวิตก็เห็นดีด้วย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะก็พยายามที่จะทำความดี
โดยเมื่อพบเห็นผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุ
รอที่จะเดินทางเมื่อผ่านพบไปเห็น
ก็จะเข้าไปสอบถามและช่วยไปส่งโดยไม่คิดค่าโดยสาร
ส่วนแนวทางการใช้ชีวิตนั้นนะคะก็จะยึดถือตามคำพ่อสอน
ตามคำในหลวงของรัชกาลที่เก้าเสมอมา
และไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่อย่างพอเพียง
และตั้งใจทำสิ่งดีตลอดไป